ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ในพื้นที่หลักหกหน่อยก็แล้วกันนะครับ
หลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ดอยอินถนนที่เชียงใหม่นะฮะ
วันนี้ลูกชายของนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกนะครับแล้วก็ครอบครัวด้วยนะฮะ
ได้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ เพื่อที่จะ ได้รับศพ
ของคุณพ่อนะฮะคุณแม่แล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ไปด้วยเนี่ย
กลับมาที่ปฐุมธานีที่ภูมิลำเนานะครับเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ทางลงถนนจอมทองดอยอินทนนท์นะครับในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองที่เชียงใหม่
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะฮะอย่างที่ท่านติดตามข่าวมา
นะครับ คือจุดเกิดเหตุเนี่ยสิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้นะฮะ นี่คือสภาพรถกระบะนะครับที่เสียหลักแหกโค้งตรงนี้นะครับ
แล้วก็พลิกคว่ำแล้วหลังคานี้ก็ยุบไปเลยนะครับคนในรถห้าศพนะฮะที่เสียชีวิตไปนะครับ
ตอนที่มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจกันหมดนะครับ
มีพระจากวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารที่เชียงใหม่
แล้วก็วัดนาวงตะบนหลักหกปฐุมธานีนะครับ
ที่มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้
นางพยาวศรีอนันต์ อายุห้าสิบสี่ภรรยานายสมพงศ์นะฮะ
นั่งร้องไห้นะครับจุดที่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิต
กับเจ้าหน้าที่ของพื้นที่ที่มาด้วยกันอีกสามคน
ที่เป็นผู้หญิงที่เสียชีวิตในรถห้าศพนะครับ
ก็ได้ใช้เปี๊ยะหรือว่าชะลอไม้ไผ่เนี่ย
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณจากจุดเกิดเหตุทั้งหมด
เพื่อจะกลับบ้านที่ปฐุมธานีนะครับ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาบรรยากาศ
ก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
ผู้ชายเสื้อลายสก๊อตสีดำกางเกงสีครีมนะฮะ

ระหว่างทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

สะอึกสะอื้นตลอดเวลาเนี่ยครับ
นี่คือนายสุทัศน์ศรีอนันต์นะฮะอายุสามสิบสามลูกชายของนายสมพงศ์กับนางพยาว นะ ค่ะ
บอกว่าก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะเสียชีวิตไม่มีรางบอกเหตุอะไรเลยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็เดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่ตามปกติ

แต่เพื่อนเนี่ยขับรถอีกคันหนึ่งตามหลัง
รถคุณพ่อนำหน้าก็เสียชีวิตอย่างที่เพื่อนร่วมคณะเล่าให้เราฟังเมื่อวานนะฮะ
คือบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่ามันกระทันหันมากนะฮะ พี่เป็นลูกของนายกใช่ไหมคะ ว่าก่อนที่พ่อจะมาเที่ยวเนี่ยท่านได้คะพี่ ได้พูดได้ไหมคะผมไม่ครับผมผม ค่ะค่ะ ช็อกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

เป็นช่วงเวลาที่มันยากลำบากจริงแล้วฮะ
สำหรับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
มีหลานของนางเปี๊ยกสิทธิรังศรีนภา
หนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตที่มาร่วมคณะกับทางนายสมพงศ์นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่มาทำพิธีเนี่ยยายบอกว่ามาทำบุญที่เชียงใหม่สองสามวันเดี๋ยวก็กลับแล้ว
ซึ่งยายมาแบบนี้ทุกปีก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ
ขณะเดียวกันห้าโมงเย็นที่ผ่านมานายสุทัศน์ลูกชายนายกเทศมนตรีตำบลหลักหก
พร้อมกับญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับก็ไปรับศพที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ
นายนิพนธ์พี่ชายของนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกได้นำภาพถ่ายรูปหมู่
ในสถานที่ท่องเที่ยวในรูปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวในรูปเนี่ย
จะเห็นห้าคนนะครับ ที่ยืนเรียงกันข้างหน้าป้ายสูงสุดในสยาม
นะฮะนี่ฮะที่พี่ชาย บอกว่าเนี่ยฮะ เนี่ย คือ หลักฐานที่เห็นว่า
ทรัพย์สินมีค่าของผู้ตายเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาของนายกเทศมนตรีบนหลักหกเนี่ย
มีสร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบบาท มีสร้อยข้อมือทองคำ น้ำหนักสามบาทนะครับ
สวมใส่อยู่นะครับนี่ตอนถ่ายรูปกันเนี่ยที่มือข้างซ้ายเนี่ยยังเห็นอยู่เห็นไหม อ่า ค่ะ
ภรรยาของ นายกสุทัศน์เนี่ยนะนายก เทศบาลตำบลหลักหกเนี่ย
เทศมนตรีนะฮะที่ใส่อยู่น่ะ มันหายไปฮะ มันหายไปนะครับ
แล้วก็ยังมีเหรียญรอห้า รุ่นปราบห้อแล้วก็กรอบทองคำจำนวนสององค์
ของนายกเทศมนตรีตำบลหลักหก ศูนย์หายไปด้วยนะนายกก้างนะฮะ นายกก้าง
เพราะฉะนั้นคือหากใครพบเห็นเนี่ยหรือว่าเก็บได้เนี่ย
ยังไงทางครอบครัวก็รบกวนว่าขอให้ส่งคืนด้วยก็ได้นะครับ
บอกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่มาก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นตอนที่เกิดอุบัติเหตุใหม่ใหม่เนี่ย
มันก็อาจจะชุลมุนวุ่นวายกันอยู่นะครับแต่ครอบครัวบอกว่า
รูปล่าสุดที่ถ่ายรูปกันก่อนจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
จะเห็นทรัพย์สินที่เขาสวมใส่ติดตัวกันอยู่เนี่ยมันมีอยู่จริง
โดยเฉพาะเนี่ยฮะเหรียญรอห้ารุ่นปราบฮ่อที่นายกก้างท่านใส่อยู่เนี่ยฮะ
คล้องคออยู่เป็นประจำติดตัวเป็นประจำแล้วเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ
มีคุณค่าทางจิตใจมากเผื่อใครพบเห็นนะครับ
ผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยกลับไปที่ปฐุมธานีนะครับ

แล้วก็จะมีพิธีประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนาวงตำบลหลักหกนะครับ
วัดนี้จะตั้งบำเพ็ญกุศลสี่ศพนะครับ
อีกหนึ่งศพคือนางกันนิกาที่มาเที่ยวด้วยกันแล้วก็เสียชีวิตด้วยกันเนี่ย
ญาติจะรับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดรังสิตที่ตำบลหลักหกแต่ก็อยู่พื้นที่ใกล้เคียงกัน ค่ะ